คุณผู้ชมคะดูเวลาแล้วหกโมงสิบแปดนาที
ใครที่กำลังจะออกไปทำงานใครที่จะออกไปเรียนเนี่ย

เพราะว่าเมื่อคืนนี้ค่ะมันมีเหตุระทึกเกิดขึ้น
คือเครนโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูมันล้ม
แล้วก็มาพาดทับสายไฟฟ้านะคะบริเวณปากซอยรามอินทา แปดสิบเจ็ด
แล้วตอนนี้ค่ะยังไม่เปิดการจราจร
ก็เลยจะประชาสัมพันธ์ใครที่อยู่บ้านแถวย่านรามอินทาเนี่ยนะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะบริเวณนั้นมันเป็นถนนสามช่องทาง

จากการไปตรวจสอบก็พบว่าเป็นเครนสำหรับเจาะเสาเข็ม
ติดตั้งบนรถล้อตะขาบสูงเท่าตึกหกชั้นนะคะ
มันเอียงคุณผู้ชมแล้วก็ไปพาดเสาไฟฟ้าแรงสูง
บริเวณปากซอยรามอินทราแปดสิบ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้บาดเจ็บนะคะ
แล้วก็เสาไฟมันก็ยังไม่ได้หักลงมา

ก็ตำรวจก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวง

แล้วก็ต้องปิดการจราจรชั่วคราวนะคะ
ตั้งแต่บริเวณหน้าโรงพยาบาลสินแพทย์
จากการสอบสวนก็ทราบว่าคนงานขับรถเครนดังกล่าว
เป็นของบริษัทที่รับสัมปทานเกาะสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพู
เกิดเหตุผิดพลาดตอนที่กำลังทำงานเลย
ก็คือกำลังดึงท่อเหล็กยาว สิบห้า เมตร
เส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งเมตรครึ่ง
ฝังอยู่ในดินสำหรับเทคอนกรีตเสาเข็มรถไฟฟ้า
พอดึงขึ้นมาจากดินแล้วค่ะคุณผู้ชม
สายสลิงเนี่ยมันขาดแล้วทีนี้มันก็เลยเสีย

เครนก็เลยเอียงไปทางซ้ายแล้วก็ไปพาดกับสายไฟ
ทีนี้รายงานล่าสุดเมื่อ ยี่สิบ นาทีที่ผ่านมา

ตำรวจสนคณะยาวก็แจ้งประชาสัมพันธ์
ให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทาง
ถ้าเกิดจำเป็นต้องผ่านเส้นทาง
ก็ให้รถขนาดเล็กเข้าซอยรามอินทรา แปดสิบสาม
ส่วนรถใหญ่ให้เลี้ยวเข้าปั๊มเอสโซ
เข้าซอยไปออกเลยจุดที่รถเครนล้มไปก่อนนะคะ
จนกว่าจะมีการเคลื่อนย้ายรถเครนแล้วเสร็จนะคะ
เตือนกันนะคะใครที่อยู่ย่านรามอินทรา